เราตามเรื่องบ่อนไก่กันหน่อยนะคะ
ที่เมื่อวานนี้ที่นครปฐมเซียนไก่ตีไก่กัน
แล้วก็ฝ่ายแพ้เนี่ยไม่ยอมนะคะเอาปืนไปยิงเจ้าของไก่ที่ชนะ

ชื่อว่าในเบนเนี่ยนะคะที่ตอนนี้ตำรวจกำลังไล่ล่าตัวกันอยู่
และวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ลงพื้นที่ติดตามคดีนี้ด้วยตัวเองนะคะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วในเหตุการณ์นี้ในเบนเหล่างามนะคะ
ก็เอาปืนยิงนายพิรุณเสียชีวิตที่สนามไก่ชนวรวิทย์ที่ดอนตูมนครปฐมนะคะ
วันนี้ตอนสายเนี่ยนายโสยศเครือพ่อของผู้เสียชีวิต
และญาติญาติก็นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญวิญญาณนายพิรุณนะคะ
ที่สนามไก่ชนซึ่งครอบครัวก็นำอาหารคาวหวานมาไหว้เจ้าที่
แล้วก็จุดที่นายพิรุณถูกยิง
ซึ่งในโสพ่อของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะเล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อคืนเนี่ยนะคะนายพิรุณไปเข้าฝันเพื่อน
บอกว่าให้พากลับบ้านทีกลับบ้านไม่ได้
วันนี้ก็เลยมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
และพ่อก็บอกว่าจะไม่เผาศพลูกชายถ้าหากว่ายังจามจับตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้นะคะ
ขณะที่อีกด้านหนึ่งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลค่ะ
ผู้บัญชาการตรวจแห่งชาติวันนี้มาที่สพดอนตูม
ติดตามความคืบหน้าคดีค่ะแล้วก็ให้กำลังใจชุดสืบสวน
ส่วนความคืบหน้าเนี่ยนะคะก็ให้ติดตามจากทางพลตำรวจโทธนายุทธ์
วุฒิจรัสธรรมรงค์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ซึ่งจะลงพื้นที่สภดอนตูมติดตามความคืบหน้าของคดีต่อไปนะคะ
ก็ได้กล่าวสั้นบอกว่าคดีนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองผู้มีอิทธิพล
แต่ถ้าหากว่าเป็นลูกน้องของนักการเมืองท้องถิ่นมีอิทธิพลการเมือง

และล่าสุดคดีนี้ตำรวจออกหมายจับพี่ชายของในเบนด้วยค่ะ
ฐานเป็นผู้พาหลบหนีนะคะแล้วก็เข้าข่ายร่วมรู้เห็น
หรือร่วมในการกระทำความผิดเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยหมายจับสองคนนะคะ
ทั้งในเบนผู้ก่อเหตุแล้วก็พี่ชายในเบนค่ะ
เมื่อวานนี้เขาไปตรวจที่บ้านใช่ไหมแล้วไปเจอพ่อแม่
สงสารแม่เหมือนกันว่าแม่ก็ขอร้องนะบอกว่าคือคนเป็นแม่นะ
บอกว่าบอกตำรวจว่าอย่าไปยิงนะถ้าเจออะไรอย่างนี้
แต่ผู้ก่อเหตุก็ต้องได้รับโทษตามกฎหมายนะ